เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมกับคุณสืบสกุลดูภาพนี้

ถ้าเกิดคุณขับรถผ่านถนนสุขสวัสดิ์ตอนกลางคืน
แล้วเห็นเหมือนคนนั่งโพสต์ท่าอยู่ริมถนน

เอายังไงมีเป็นร้อยเลยเนี่ยเนี่ย

ใช่แล้วเอาจริงคุณผู้ชมคือพอมองเผิน

นักข่าวของเราก็ไปถ่ายตั้งแต่ฟ้าสว่างยันฟ้ามืดเลยนะคะ
คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ามีคนใช้เฟซบุ๊กเนี่ยเขาเอาภาพ
หุ่นที่มันเป็นหุ่นสำหรับโชว์เสื้อผ้าแบบนี้คุณผู้ชม

มีท่าทางเนี่ยคือเขามาตั้งแล้วก็จัดท่าจัดทางให้เหมือนท่าโพสต์ค่ะ

มาตั้งอยู่ริมข้างทางแถวถนนสุขสวัสดิ

มันก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
แล้วล่าสุดค่ะคุณผู้ชมสิบเจ็ดคือเมื่อคืนนี้ตอนประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยค่ะ
แล้วผู้สื่อข่าวเราเลือกเวลาสักดึกดื่น

มันก็จะต้องให้แบบบรรยากาศมันได้นิดนึงไง
แล้วก็ไปเห็นแบบนี้นั่งตัวซีดตัวเซียว
ยกมือบ๊ายบายด้วยนะไม่สวมเสื้อผ้า

เสร็จแล้วเนี่ยไปเจอเป็นหุ่นทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะ
แล้วก็เจออยู่แบบเป็นร้อยตัวค่ะ
รวมถึงชิ้นส่วนต่างนะที่มีแต่แขนมีแต่ขาอะไรก็ว่าไปเนอะ
ทีนี้เจ้าของหุ่นก็คือเนี่ยค่ะเป็นคุณลุงชาญรอดประเสริฐอายุหกสิบแปดปี
คุณลุงชาญเนี่ยเป็นคนสุพรรณนะเขาอยู่ตรงนั้น

แล้วลุงชาญก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมเนี่ย
เป็นอาชีพมีอาชีพรับเหมาซื้อขายของเก่า
สักสามปีก่อนผมไปเหมาซื้อซื้อพวกหุ่นพวกนี้
มาจากห้างก็เหมามาสามร้อยกว่าตัว
เอามาตั้งไว้ตรงนี้หน้าบ้านพัก
ซึ่งหุ่นที่ผมวางเอาไว้เนี่ยผมก็จะจัดท่า
เอาให้ยกมือบ้างให้ไขว้ห้างบ้างยกมือข้างเดียวบ้าง
แล้วหลังจากนั้นก็ติดป้ายเอาไว้เห็นไหมคะ
ขายจ้า แล้วบอกเบอร์โทรศัพท์ บางตัวนะคุณสุดสกุลค่ะ
บ้างพันหนึ่งบ้างอันนี้ต้องดูตามสภาพ
ว่ามือมันขาดไหมขาขาดไหม

เพราะบางครั้งเอาแขนของตัวอื่นมาใส่กับตัวนี้
แต่ทีนี้ลุงชาญบอกว่าเอาจริงนะ
ผมไม่ได้คิดอะไรหรอกก็คิดว่ามาตั้งหุ่นขายปกตินั่นแหละ
ผมก็ติดป้ายไว้ชัดเจนว่าขายจ้าแล้วก็ติดเบอร์โทรศัพท์
ผมไม่รู้นี่ว่าจะมีคนที่ผ่านไปผ่านมา

ลุงบอกหรือจะให้แบบใส่เสื้อผ้าล่ะให้หุ่นแล้วขายโอ้ย
เท่านั้นไม่พอนักข่าวของเราจูงมือลุงมาเลย
ลุงงั้นลุงลองมาดูตอนกลางคืนหน่อย

ลุงก็เออพอมาดูกลางคืนมันก็หลอนมันก็น่ากลัวเหมือนกันเว้

แล้วลุงบอกด้วยนะว่าตอนกลางคืนมันจะมืด
ไฟมันก็จะสลัวมาจากบ้านนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ
แล้วหุ่นที่อยู่ใกล้กับสารเจ้าแม่พิกุณฑองเนี่ย
ชาวบ้านเขาก็หวาดกลัวแต่ทีนี้
พอนานไปชาวบ้านแถวนั้นเขาชิน
แต่คนที่ไม่ได้ค่อยผ่านไปผ่านมาก็อาจจะไม่ชินไงคะ
เห็นแบบนี้ก็เลยถ่ายรูปไปโพสต์

เดี๋ยวหลังจากนี้ลุงจะไม่เอาหุ่นมาวางแบบนี้ละ
เพราะว่าเอาจริงนะหนูบางตัวมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์

ใช่สนใจ ซื้อไหมตัวละห้าร้อยตัวละพันหนึ่งเท่านั้นเองนะอ๋อ

เขาก็ขายหุ่นตามเรื่องตามราวของคุณลุงเขาแหละนะฮะ